คุณผู้ชมครับไปดูเหตุไฟไหม้หน่อยนะฮะ

เพลิงลุกไหม้อย่างน่ากลัวมากนี่ฮะนี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
มีมุมจากข้างนอกมองเข้าไปข้างในนะฮะ รถดับเพลิงก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
โอ้โหนี่ฮะในโกดังนี่มีอยู่เยอะเลยนะครับกลุ่มควันนี่หนาแน่นลอยเต็มท้องฟ้าไปหมดนะครับ
ฉีดน้ำสกัดเพลิงอยู่ชั่วโมงกว่านะฮะแต่ปรากฏว่าเพลิงยังไม่มีทีท่าจะสงบลงนะครับ
ตอนนี้ยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับทุกผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากเครื่องจักรที่ใช้สำหรับการหลอมพลาสติก
เจ้าหน้าที่ตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด แต่ยังไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายนะครับนี่เอามาแจ้งให้ทราบนะว่ามีเพลิงไหม้ที่นี่เกิดขึ้นนะครับ